เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว
อบจ.
อำเภอหัวหินถิ่นมนต์ขลังด้วยความงามของชายทะเลสีคราม

ก็เพราะที่นี่เนี่ยมีแหล่งชิม

วันนี้ครับสองพิธีกรอารมณ์ดีก็พร้อมแล้วล่ะครับ
ที่จะพาคุณผู้ชมไปเพลิดเพลินด้วยกัน
เชิญเลยครับ

และนี่คือรายการที่ยกขบวนความสนุก

แจกรอยยิ้มแจกเสียงหัวเราะ

ในรายการ อบจมหา

โอ้โหเสียงเฮฮามีความสุขมากนะครับ
รายการที่มีชาวบ้านเป็นผู้เล่นและชุมชนเป็นเป้าหมายนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
แต่วันนี้ก็พิเศษจริง
เพราะนะครับรูปแบบใหม่สนุกขึ้นกว่าเดิม

พยายามทำเพื่อคุณผู้ชมนะแฟนของไทยรัฐทีวี
และอบจมหาสนุกนะครับผม

ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของเรา

ยกกำลังสองไปเลยกับช่วงที่มีชื่อว่า
ขอบอกยกกำลังสอง
มาพบกันครั้งแรกก็มาที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ

ถ้าชีวิตคุณไม่เป็นสับปะรด
คุณมาที่ประจวบ

เขาจะดุเราทำไมอะ
เอาอย่างนี้เราต้องพบกับเจ้าบ้านนะครับ
คนนี้บอกเลยว่าสวยที่สุดแล้ว
คนนี้คือรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน
คุณไพลินกองพันขอเรียนเชิญค่ะ

นี่เรียกว่าเป็นการเปิดรายการที่มันที่สุดในสามโลกเลยใช่ไหมล่ะครับ

เต้นกันยับเต้นกันกระจายเลยล่ะ
อ้าว สวัสดี

ดูแลพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยดูแลมากี่ปีแล้ว
นานมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในสมัยก็ประมาณสี่ปีกว่าค่ะ

ตอนนี้สมัยเดียวแต่ว่าอยู่กับหัวหินมานานแล้ว
พี่ลิงคะ ครับ พี่ลิงมาถึงหัวหินทั้งที
เรือนขวัญเนี่ยบอกเลยว่าจัดความพิเศษให้เลย

สวยไปไหนหมดก็สวยมาอยู่กับท่านรองนายกนี่แหละค่ะ
อันนี้เสียงเสียงดั้งเดิมของคนหัวหินนะคะต้องเสียงนี้

ขอเรียนเชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ

เชิญ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องคุยอะไรกันเต้นทั้งวันแล้วกันเฮ้ย

พี่ลิง อะไรอะไรน่ารักตลอดกาลครับ

เมื่อกี้เนี้ยที่แบบลงกราบขนาดนั้นนี่เพราะอะไรรู้ไหมคะ

เข้ามาฝนนึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
แต่ละท่านนะคะ โอ้โหดู
อายุรวมกันน่าจะมากกว่ากรุงสุโขทัย
แล้วแล้วไม่น่าเชื่อเรามีกุมารทองด้วย

ษณะกุมารทองสองตัวอยู่ตรงศาล
เอาเรียกเป็นองค์ เรียกเป็นองค์
ชอบกิน อะไร ชอบกินผู้ชาย บาปนะคะ อ่าโอ้

ไปหมดแล้วไปหมดแล้วค่ะ
พักก่อนพักก่อนพักก่อนพักก่อน นั่งนั่งนั่งนั่ง เชิญค่ะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เออ น่ารัก อะน่ารักมากเลย

เคยมาค่ะ จ๋า พี่ฝนพี่ฝนมาเที่ยว ที่นี่พี่ฝนประทับใจอะไรบ้างคะ
มาหัวหินชอบอะไร มาหัวหินใช่ไหมคะ

คนที่หัวหินหน้าตาดีที่สุดอะ
ถ้าเราไปที่เพชรบุรี

หน้าตาดีหมดเลยใช่ไหม

มาที่นี่นะคะก็จะประทับใจที่อาหารการกินด้วยนะคะ
อุดมสมบูรณ์ แล้วก็ผู้คนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจมากนะ คะ ค่ะ
เอาละสิ่งสำคัญนะครับเวลาคนมาหัวหินนะฮะ

มีความเก๋กูดไม่เหมือนใคร
เรื่องราวดีๆของหัวหินจะเป็นอย่างไร

วันหยุดสบายสบายแบบนี้เนี่ย
หากจะหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเพื่อเดินทางไปหาแรงบันดาลใจ
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวยอดฮิต
ครองใจบรรดานักท่องเที่ยวอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับ
วันนี้มาเยือนหัวหินถิ่นหาดทรายขาวทั้งทีครับ
ผู้ใหญ่ใจดีอย่างท่านประหลัดอำเภอหัวหินเนี่ย
ก็ขอเป็นไกด์นำเราไปเที่ยวกันล่ะครับ
สวัสดีครับ ผมนุกุลวัฒนากร ปลัดอำเภอหัวหิน
ยินดีต้อนรับสู่เมืองหัวหิน
สถานที่ที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย

ที่แรกต้องที่นี่เลยครับ
มาสัมผัสหาดทรายขาวและน้ำทะเลสีคราม
ที่ชายหาดหัวหินกันก่อนนี่แหละครับแม่

คงจะถูกอกถูกใจบรรดานักท่องเที่ยวกันมากเลย
เชื่อไม่เชื่อเนี่ยดูกันเอาเองล่ะครับโอ้ย แวะเล่นน้ำทะเลกันไปแล้วไปกันต่อครับท่านปลัดแอบกระซิบมาว่าจะพาเราไปดื่มด่ำสัมผัสอากาศเย็นชื่นใจกันเป็นที่ไหนกันล่ะครับท่านปลัด นี่คือไร่องุ่นหัวหินฮิลแห่งแรกและแห่งเดียวของอำเภอหัวหินเราจะพาท่านผู้ชมนั่งช้าง
ที่ไร่องุ่นหัวหินฮิลวินยาร์ดแห่งนี้เนี่ย
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการเดินทาง
สำหรับผู้ที่ชอบแมกไม้และภูเขาครับ
ต้องติดอกติดใจอย่างแน่นอน
ใครที่อยากจะแชะภาพสวยมุมสูงแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องนั่งช้างแบบท่านประหลัดนี่แหละครับ
ซึ่งมีบริการเป็นรอบไป
ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันสักหน่อยครับ
เอาใจคนรักศิลปะกันที่หมู่บ้านศิลปินหัวหิน
ท่านประหลัดเนี่ยบอกมาว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้งานศิลปะทุกแขนงเลยล่ะครับ

ก็จะเห็นผลงานที่เกิดจากปลายพู่กันให้เราได้ชมกันแบบนี้นี่แหละครับ
เขียนสิ่งที่ไม่เคยเขียนอะไรมาก่อน ไม่เคยคิดมาก่อน
ว่าจะเคยเห็นแบบ โชคดี
จริงครับที่เราได้เจอครูนางวันวิมลเกษางามครับ
ครูสอนศิลปะอีกท่านหนึ่งกำลังเวิร์กช็อปน้องหนูกันอยู่ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ปลูกฝังให้น้องๆได้ความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะนั่นเองล่ะครับ
นี่เป็นภาพวาดสีน้ำที่ยาวถึงสี่เมตรด้วยกัน
เป็นผลงานของอาจารย์ทวีเกษางามและที่พิเศษสุดครับ
วันนี้เนี่ยอาจารย์ทวีก็จะมาคุยกันแบบใกล้ชิด
นำผลงานที่เป็นความภาคภูมิใจราคาหลักล้านมาให้ชมกันอีกด้วย

Wow! นี่ สวยงามนะฮะ
นี่ก็คือภาพจำลองนะฮะจากภาพจริงขนาดใหญ่

ตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์ทวีเกษางาม
ครับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสีน้ำระดับประเทศนะครับ
อาจารย์มาอยู่ที่หัวหินเป็นคนหัวหินไหม
ก็มาบุกเบิกเกี่ยวกับเรื่องศิลปะที่หัวหินมา ยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับที่หัวหิน

แล้วก็เป็นคนก่อตั้งบ้าน ศิลปินขึ้นมา บ้าน ศิลปิน
อาจารย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แหละ

แล้วก็ภาพที่เราเห็นคืออยู่ที่บ้านศิลปินนั้นเนี่ยใช้เวลาวาดนานไหมฮะอาจารย์
อย่างภาพภาพนี้อยู่ที่บ้านศิลปินเนี่ยยาว สี่ถึงห้า

อันนี้คือเป็นภาพพิมพ์ย่อย่อมาให้เห็น
ต้นฉบับของภาพภาพนี้นี่ใช้เวลาวาดอยู่สี่เดือน
เหมือนมีรายละเอียดอยู่ข้างใน

ภาพสีน้ำทั่วๆไปเนี่ยจะเห็นว่ามันสวยใช่ไหมฮะ
แต่ภาพสีน้ำภาพนี้นี่มันมากกว่าความสวย
ตรงที่ว่ามันมีเรื่องเล่าเรื่องราวเยอะ

ของจริงจะเห็นเหมือนเป็นไฟนรกโลกันนะฮะ

เบ่งบานแล้วก็ร่วงโรยดับไป

ผมก็เลยสร้างหอศิลป์แล้วก็สร้างบ้านหลังหนึ่งให้เขาเลย
เพื่อที่จะให้คนคนคนไทยและชาวโลกได้เข้าไปดู ได้มาดู
มูลค่าของมันถ้าตีมูลค่าในภาพนั้นมันคือเท่าไหร่ฮะ
มีคนเคยเคยซื้อนะฮะขอซื้อแต่ไม่ไม่ขายอยู่ที่เจ็ดล้านบาท

เอางี้อาจารย์เอาง่ายๆเลยผมให้อาจารย์แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งคุณลิงได้ภาพปริ้นไปกลับบ้าน
อีกภาพหนึ่งถือว่าตอนนี้อันนี้ขายจริง
ดอกบัวอีกแล้วอาจารย์ ทำไมอาจารย์ ชอบดอกบัวเป็นพิเศษเหรอคะ?ดอกบัว ครับ
คือเพราะว่าดอกบัวมันมีนิยามหลายอย่าง
มันเป็นราชินีไม้น้ำที่เกิดจากโครนตม
คือถ้าโครนตมหมักหมมเยอะ ดอกบัวก็ยิ่งสวยยิ่งเบ่งบาน
ฉะนั้นแล้วมันเปรียบเทียบถึงชีวิตมนุษย์คนเราเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีการหมั่นพยายามฝึกฝนทุกอย่างเนี่ย

เอาล่ะ โอ้โห เศรษฐีก็ต้องอยากได้ละภาพนี้ ราคา ราคา ก็มี
คนมีคนเสนอเสนอประมูลนะฮะก็อยู่ที่ที่สามล้านบาท
และนี่ครับคือผลงานที่อาจารย์ภาคภูมิใจ ในชีวิต

ภาพสีน้ำต้นแบบที่สเก็ตขึ้นมาเพื่อที่จะไปขยายใหญ่
วาดภาพใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็วาดเสร็จแล้วอยู่ที่กลางเมืองหัวหิน
ตอนที่วาดภาพใหญ่ภาพนี้ก็จะตั้งอยู่ข้าง
พอเราวาดเราก็จะถอยถอยดูภาพนี้ตลอดเวลาแล้วก็มองภาพใหญ่ตลอดเวลาครับ
ภาพใหญ่ของอาจารย์มีขนาดเท่าไหร่ฮะ เอ่อเก้าสิบเก้า

ทั้งหมดอะเก้าสิบเก้าตารางเมตรเหรอ
ตึกสามชั้นอะ เห็นอาจารย์บอกว่าอยากให้เป็นตัวเลขที่เป็นมงคลทั้งนั้นเลย

ขนาดคือ เก้าสิบเก้า ตารางเมตร

ตอนนั้นเราเอ่อวางแผนกันว่า
จะวาดเก้าวันวันละเก้าชั่วโมง

ที่กำหนด เก้า วันวันละ เก้า ชั่วโมงครับ
เยี่ยมมากนี่ โอ้โห

มีความสุข อิ่มเอม
เรียกว่าได้ดูของมีค่าของหัวหิน
อีกหนึ่งที่ของหัวหินที่เราต้องไป

ขอตอบตลาดแตกครับ
และช่วงนี้คือช่วงใหม่ล่าสุด
นั่นก็คือช่วงขอตอบตลาดแตก

เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ตอบคำถามของเรา

เอาเป็นว่าใครมีบัตรประชาชนนะฮะ

ยัง พี่ฝนค่ะน่ารักจังเลยอะพี่ฝน
รวยๆนะจ๊ะ Mwah.

มหาสนุก